ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะพี่น้องจริงพี่เนี่ยก็จะเหมือนเป็นเสาหลัก
คนคอยดูแลน้องใช่ไหมแต่ว่าพี่บ้านนี้ติดยาคลั่งยา
แล้วยังเอาไปทำร้ายแม่แม่ก็แบบตาบอดยังไปไล่ทำร้ายแม่
ทนไม่ไหวนะเอาเสียมฟาดพี่ชายดับเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วก็มีแพทย์มีกู้ชีพกู้ภัย
นี่ค่ะสภาพตอนที่ตำรวจสพนสะอาดที่อุดรธานีเข้าตรวจสอบ
ศพของนายกรุงจันทวงอายุ สี่สิบแปด ปีนอนตะแคงอยู่ที่หน้าโซฟาไม้เนี่ยค่ะ
หน้าเก้าอี้ไม้เนี่ยนะบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านรับซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้วในมือเนี่ยยังถือโชค
ผู้ที่ก่อเหตุคือนายธีรวุฒิจันทวงอายุสี่สิบห้าปี
โทรแจ้งกู้ภัยให้ช่วยนำตัวพี่ส่งโรงพยาบาล
แต่อย่างที่บอกค่ะพี่ชายเสียชีวิตแล้วน้องก็นั่งรอมอบตัว
อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือเสียมนี่นี่อันนี้อันนี้
น้องมี เสียมส่วน พี่ใช้โชคลายเสียม อืม
ใช่ นี่แหละแล้วตรงตรงปลายเสียมอะหักจากแรงฟาดใส่พี่ชายด้วยอืม
โอ้ยคุณผู้ชม น้องน่ะบอกแบบนี้
ตัวผมกับพี่เนี่ยมีอาชีพซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ก็เปิดร้านอยู่ใกล้ๆกันอะร้าน ห่างกัน แค่ห้าสิบเมตรอะอ่า อ่าอ่า
พี่เนี่ยมีอาการจากการเสพยาบ้าจากการดื่มเหล้าหนัก
พี่เคยมีครอบครัวนะอยู่ที่อุบลปีที่แล้ว
เมียพี่ชายเขาก็ไม่อยู่ด้วยแล้วเขาขอแยกทาง
เพราะว่าพี่ชายเองที่มีอาการทางประสาท
ไม่ยอมกินยารักษาจิตเวทจะคลุ้มคลั่งไง
ถ้าเกิดว่าคนที่มีอาการไม่กินยาคุ้มคลั่ง
ไปทำร้ายพ่อตาไปทำร้ายน้องเมีย
เมียก็เลยไม่อยู่ด้วยทีนี้พี่ก็เลยต้องกลับมาอยู่ที่บ้านกับแม่
แล้วแม่ก็ตาบอดแม่อายุเยอะแล้วหูก็ไม่ค่อยจะได้ยินนะคะ
พี่ชายจะหลอนยาแล้วยังกินเหล้าขาวอีก
เมาทีไรทำร้ายแม่ด่าแม่หาว่าแม่ไม่รักลูก
รักลูกไม่เท่ากันเนี่ยจะยกที่นาให้กับน้องชายหมด

แล้วคืนที่เกิดเหตุพี่ชายหลอนยาอีก
คุ้มคลั่งอารวาสจะทำร้ายแม่อีกผมไม่ไหว
ผมถือเสียมนี้ไปตอนแรกไม่ได้จะตีพี่นะ
จะเข้าไปห้ามเฉยแต่พี่ชายเอาโชคมาไล่ตี
ผมก็เลยเอาเสียมเนี่ยฟาดไปตรงไหนอะ
ตรงทัดดอกไม้คุณผู้ชม ข้างหัวค่ะ อืม
พี่ชายล้มลงเลยแล้วก็ฟาดซ้ำไปอีกหลายที
จนพี่แน่นิ่งไปญาติก็ตั้งศพนะคะ
กรุงคนที่เป็นพี่ชายที่วัดโพไซ
ส่วนแม่แม่นะเป็นแม่ลูกคนนึงต้องติดคุก
ลูกคนนึงอยู่ในโรงแล้วดูสิแม่
มาลูบรูปที่ตั้งหน้างานศพของลูกชายอยู่แบบนี้ค่ะ
ฟังคุณแม่หน่อยนะคะ จองเวียนจองกรรมต่อกันและกัน
ชาปนกิจไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้

เพราะว่าที่บ้านมีคนตายโหงนะเขาบอกว่าเป็นศพที่สี่แล้ว
ใช่แล้วเรื่องทางคดีก็ต้องตั้งข้อหากับน้องชายค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย